เรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยมันมีดราม่าให้ดูทุกวัน
แต่ดราม่านี้มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาครับ
มันเกิดขึ้นเพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดจริง
ที่ชัยภูมิครับคุณผู้ชมเห็นภาพนี้แล้วจะรู้สึกยังไง
เด็กหญิงอายุเก้าขวบติดโควิดสิบเก้านะฮะจากคุณตา
พอโรงพยาบาลส่งรถมารับ
เด็กหญิงเนี่ยฮะคุณผู้ชมดูภาพ
ก้มลงกราบเท้าแม่กับยาย
บอกว่าหนูขอไปรักษาตัวก่อนนะ
นี่แหละฮะเด็กหญิงอายุเพียงเก้าขวบเท่านั้นนะครับ
น้องติดโควิดสิบเก้าเป็นรายที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองของจังหวัดชายภูมิ
เธอก้มลงกราบเท้าแม่และยายครับ
เพื่อลาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลหนองบัวแดงครับมารอรับตัว
ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยผู้ติดเชื้อรายที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ของจังหวัด เพราะ
ว่าคลุกคลีใช้ห้องน้ำร่วมกันคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนะครับว่า
มันมาจากอะไรได้บ้าง กลุ่มเด็กหญิงนะฮะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
เพราะว่าช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงสิบหกเมษายนเนี่ยญาติกลับมาจากพัทยา
ด้วยครับจังหวัดชนบุรีต่อมาคุณตาเริ่มแล้ว ไอแล้วเจ็บคอแล้ว
เหนื่อยหอบถ่ายเหลวในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน แล้วก็มาตรวจพบว่าติด
โควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับทำให้เด็กหญิงเนี่ยต้องกักตัวและ
ก็เข้าตรวจโควิดสิบเก้าเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมและพบว่าน้อง
ติดเชื้อครับนะฮะจึงต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหนองบัว
คุณเอิร์ทพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครโพสต์ภาพการ
ช่วยเหลือเด็กชายเป็นพี่น้องกันครับแปดขวบกับสิบขวบอยู่กันตาม
ลำพังในบ้านหลังเล็กในชุมชนบ่อนไก่เพราะว่าแม่เนี่ยติดเชื้อ
โควิด สิบเก้า ไปรักษาตัวก่อนแล้วโดยแม่เนี่ยได้ติดต่อขอให้ทาง
เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยเหลือดูแลลูกครับโฆษกรุงเทพมหานคร
และเจ้าหน้าที่นะครับได้พาพี่น้องไปสวอปครับตรวจหาเชื้อ
โควิดสิบเก้าแล้วก็พาไปพักอยู่ในสถานกักตัวระหว่างรอผลตรวจ
และช่วยดูแลจนกว่าแม่ของพี่น้องคู่นี้จะรักษาตัวจนหาย
นะครับหากพี่น้องติดเชื้อเดี๋ยวก็จะส่งเข้าสู่ระบบการ
รักษาต่อไป เรื่องของกลุ่ม ที่น่าเป็นห่วงในขณะนี้ใน
กรุงเทพมหานครก็คงจะเป็นชุมชนคลองเตย ที่กำลังเดินหน้า ค่ะ
ตรวจเชิงลุกอยู่นะครับ แล้วก็ก็มีความเสี่ยงพอสมควร มันเป็นชุมชนแออัด ใช่ค่ะเขาอยู่
กันแบบสี่เหลี่ยม หลังคาชนหลังคาแหละ